มันมาจากประโยคนี้อย่าไปถามใครเขานะ

แบบนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นเรื่อง
โดยอีกฝ่ายเนี่ยเอามีดออกมาเลยนะคะ

ครับ น้องหยุดเฮ้ยหยุด

น้องหยุดอย่าทะเลาะกันไม่เอาไม่เอา พอ

ตำรวจอยู่ไหนอะ โอ้โห โอ้โห

ชกกันตัวต่อตัวไม่เท่าไหร่นะฮะ
แต่หลังจากนั้นผู้ชายเสื้อสีเทาควักมีดออกมา

พอเห็นดิวชักมีดออกมาปุ๊บโอ๊ตถอยทันทีค่ะ
แล้วถามว่าคนในคลิปมีทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนั้น

แต่มีมีดเขาก็ต้องกลัวเหมือนกันค่ะ

ก็มีภาพหลายมุมก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะเกิดแบบวางมวยกันเมื่อสักครู่
จนกระทั่งนำไปสู่การเอามีดออกมาขู่กัน

คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้อยู่ที่ปากซอยทิพวัน
แล้วถามว่าคุณห้ามกันยังไง
คือตอนแรกนะที่มีการชักมีดออกมาแล้วนะเนี่ย
ช็อตนี้นะฮะแล้วก็มีการจะแทงกันอยู่แล้วนะครับ

แล้วมันมีการชกกันรอบสอง ใช่
จนกระทั่งมีเพื่อนรายเดอร์คนอื่นเข้ามาห้าม
นี่มีอีกคลิปหนึ่งเห็นไหมฮะ อืม
ฮะโอ๊ตเองกับตัวนายดิวเอง
ก็ยังท้าต่อยกันอยู่อีกรอบหนึ่งนะครับ
และปรากฏว่ามีรุ่นพี่โอ๊ตเข้ามาห้าม

แล้วก็หยุดต่างฝ่ายต่างก็เลยหยุด

แล้วก็รอตำรวจให้มาถึงจุดเกิดเหตุนะฮะ

ว่าเดี๋ยวจะมีการหัวร้างข้างแตกบาดเจ็บอะไรกันหรือเปล่า
โดยตัวคนที่เป็นนักศึกษารายเดอร์เนี่ยนะคะคือในดิวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ

ส่วนในโอ๊ตคู่กรณีอายุ ยี่สิบสาม ปีไม่ห่างกันมากนะคะ
ตำรวจก็เลยตามทั้งคู่ไปกันที่โรงพักสักหน่อยก็แล้วกันนะคะ

โอ๊ตก็เล่าแบบนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มากับแฟน
จะไปซื้อโกโก้เย็นกินซะหน่อยแม่มันไม่เย็นซะแล้ว
โอ๊ตคือคน ขวานะคน นั่งขวานะ ไปตรงที่ค่ะ ใช่
ไปตรงที่เกิดเหตุนะคะตอนนั้นเห็นดิวมองมา
ก็เลยตัดสินใจเดินไปถามว่ามองหน้าทำไม

ผมเห็นดิวชักมีดออกมาท่าไม่ดีก็เลยถอยไปตั้งหลัก
แล้วเขาก็เลยเล่าว่ามีรุ่นพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
ก็เลยเรียกให้มาช่วยเพราะเขากลัวว่าเขาจะโดนทำร้าย
คุณเชื่อไหมโอ๊ตบอกว่าเขามองหน้ากี่วิ
คือหันไปแล้วเห็นเขามองหน้าอยู่ห้าวิ
คือตอนแรกแฟนเขาบอกก่อนบอกเธอดูสิผู้ชายคนนั้นมองหน้า

หันไปจ้องอยู่ห้าวิทำไมยังมองอยู่
เป็นห้าวิที่ทำให้ระเบิดอารมณ์กันขึ้นมานะฮะ
เขาอาจจะมองเพราะเราหล่อก็ได้นะคะเราก็แบบอย่าไปสนใจเลยเนอะมันเป็นเรื่องเลย
ในดิวเนี่ยอีกคนนึงนะคะก็คือคู่กรณีคือในดิวเนี่ยก็เล่า
เมื่อกี้ในโอ๊ตเล่าแล้วนะดิวเล่าบ้างดิวบอกวันนั้นน่ะ เออ มีมีด
ผมมานั่งรอจะรับงานรายเดอร์กับผมเป็นรายเดอร์
อยู่ตรงข้างร้านสะดวกซื้อที่เห็นนั่นแหละตรงจุดเกิดเหตุ
เห็นคู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดก็เห็นแฟนเขานั่งมาด้วย
ก็หันไปมองหน้าผมไม่ได้คิดอะไรจริง
แล้วเขาก็เดินมาถามผมแบบนี้ก็เลยเถียงกัน
สุดท้ายก็บานปลายตามคลิปอย่างที่เห็น
แต่ผมแค่เอามีดมาขู่ไม่ได้ว่าจะแทงเขานะ

ก็มองหน้าก็คือผมก็มองเสร็จปุ๊บใช่
ผมก็ไม่มีอะไรผมก็คิดว่าไม่มีอะไรผมก็ก้มเล่นโทรศัพท์
แต่กูก็มองเขาก็มองอีกเหมือนเดิม
ก็เลยพี่ก็เลยมีปากเสียงกันนิดหน่อยไม่ได้ทำอะไรครับพี่
ผมไม่ได้ชักผมชักมาเฉยก็ผมรู้แล้วก็แค่นั้นจบ

รอรับออเดอร์แต่ดิวพกมีดอยู่ติดตัวแบบนี้นะนะ
แต่ตอนนั้นเขาก็บอกเขาไม่ได้จะเอามีดมาแทง
ผมยังเรียนหนังสืออยู่ผมไม่คิดจะแทงเขาหรอก
แต่คุณผู้ชมมีดมันออกมาแล้ว

นั่นสิฮะตำรวจก็เลยต้องสั่งสอนเหมือนกันนะ
ตำรวจบอกว่านี่อันตรายนะ
และอีกอย่างนะเป็นแค่วินาทีชั่ววูบ
คุณแทงเข้าไปคุณหมดอนาคต ตำรวจเนี่ยมาเรียกมานั่งจับเข่าคุยกันเลย ใช่ ใช่ ค่ะ อืมเพราะว่าอะไรยังอายุน้อยทั้งคู่ไง ก็เลย ตักเตือนกันนะคะแล้วมีดนี่ก็เล่มเบิ่มเลยทั้งคู่รับปากเลย ใช่ ฮะ
ต่อหน้าตำรวจบอกว่าไม่ติดใจก็แล้วกัน
สุดท้ายยอมจับมือกัน
ดูซิมีภาพไหมแล้วจับมือกันคืนดีกันหน่อย
ดิวยื่นมือมาก่อน แต่ไม่มองหน้านะ

ตำรวจก็เจรจากลายเกลี่ยกันไปตามกฎหมายแล้วค่ะ
ส่วนเรื่องของการพกมีดก็ต้องปรับเงินกันไปนะคะ
จับมือต่อหน้าตำรวจแล้วออกไปนอกโรงพักแล้ว

เพราะตำรวจถามออกไปข้างนอกหรือในอนาคต

ทั้งคู่บอกครับไม่มีเรื่องแล้วครับ
อนาคตนี่อีกไกลนะอายุยี่สิบเอ็ดเองยี่สิบสามเองนะคะ